มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

กับหมู่ขั้นเทพ

เท่าที่เราเช็คดวงเช็คดาวยกดาวย้าย

เป็นช่วงที่ราศีจะเปลี่ยนแปลงกันอีกรอบหนึ่ง

วันที่หกตุลาคม

ซึ่งในทางโหรศาสตร์ก็มีฝ่ายดาว
ร้ายร้ายไม่ใช่แปลว่าดาวท่านร้าย

ในความเป็นมนุษย์เนี่ยมันจะมีอยู่สี่ประการ

มีสันเสริญคนมีชื่อเสียงมีคนนินทา

เพราะฉะนั้นไอ้ความที่จะเป็นฝ่าย
ลาบยศสารเสริญสุขเนี่ย
มันจะเกิดขึ้นชัดเจนแก่

ราศีตุลเข้าสู่ราศีพิจิกษ์
เพราะ ดาวพฤษฎีไปทับพิจิกเล็งพฤศพ

หนึ่งที่ติดขัดที่ปิดก็เปิดที่คว่ำก็หงายที่ร้ายก็ดีที่ไม่มีก็จะมีในเรื่องดีๆทั้งนั้น
แสดงว่าสองราศีนี้ชีวิตจะดีขึ้น

หลังหกตุลาไปแล้ว หกตุลาไปแล้ว
สองราศีดีขึ้นใช่ไหมฮะ

เพราะฉันจะดีขึ้นทุกอย่างอะไรที่ติดขัดอยู่ก็จะดีขึ้น
ความรักสมหวังที่ติดขัดอะไรลาบลื่นผ่านหมดที่ป่วยหายป่วยเจอหมอดีนี่ดีมากนะ
พฤศพกับพิจิก พฤศพกับพิจิกถือว่าดีมาก
ราศีที่ ไม่ค่อยดีล่ะ ที่ไม่ค่อยดี

พระหัสดีเข้าสู่ราศี พิจิกเนี่ย
มันส่งผลให้ คนเกิดในราศีเมษเนี่ย

เมฆเอฟเฟคของเมฆจากดาวย้ายหลังวันที่หกตุลาคม

ต้องดูก่อนนะราศีเมษเป็นราศีดวงเมือง
เพราะฉะนั้นเมื่อราศีเมษเป็นราศีดวงเมืองดาวพฤษฎีจรเป็นมรณะ
แปลว่าพระจะศึกกันเยอะมาก
ถ้าคิดจะลงทุนหรือทำอะไรมันจะมีเหตุผิดพลาดเสียหาย ต้องตั้งสติต้องระวังเลยใช่ ใช่ เพราะฉะนั้น ราศีเมษอย่าเพิ่งลงทุน เล่น หุ้นอะไรก็แล้วแต่อย่าเลยเงิน ไว้ในแบงค์เฉยๆก่อน อย่างอื่นละฮะสุขภาพความรัก อืมอืม อืม
มีเกณฑ์ป่วยเจ็บความรักหรือก็อาจจะมีปัญหา
คือมันเป็นจังหวะดวงตกของไงคนเกิดราศีเมษ
คนเกิดราศีธนูดาวพฤษฎีดาวประจำตัวโคจรเป็นวินาศแก่ตัวเอง มีเกณฑ์ที่คนเกิดราศีธนูเนี่ยซึ่งดาวพฤษฎีตรงนี้ซึ่งเป็นดาวประจำตัวเนี่ยโคจรเป็นวินาศแก่ตัวเองเพราะ อืม
มีสิทธิ์หลง หลงหลงรักหลงเชื่อ มันมีอาการเหมือนคนคันหลังอะหนุ่ม

ไม่ถึงต้องให้ใครช่วยเก่า

ธนู แต่ว่าราศีเป็นสิงห์

ขึ้นคือถ้าใครเกิดราศีธนูเป็นคนที่มีครูบาอาจารย์
มีพระและสิ่งศักดิ์สิทธิ์มันจะเกิดแล้วมีบุญที่เคยสร้าง
มันจะเกิดปฏิหารวินาศแปลว่าทำลายกับหนุน
เพราะฉะนั้นแสดงว่าคนที่เกิดราศีธนูดวงของคุณ
ถ้าสมมุติคุณเคยทำบุญทำทานเคยกราบไหว้บูชาพระมาก่อน
คิดดีทำดีพูดดีผลบุญจะหนุนนำให้จากร้ายกลายเป็นดี
ราศีธนูเนี่ยจะมีผู้ใหญ่ช่วยหนุน
คนเกิดราศีธนูที่มีตำแหน่งจะไม่สามารถบริหารและจัดการตามใจ
แต่จะมีผู้ใหญ่มาชักใยอยู่ข้างหลัง

ความหมายคำว่าชักใยคำนี้นะดีครับ
เพราะทำให้เรานั้นถูกที่ถูกทาง

ความรักของราศีธนูล่ะ

วันดีสี่วันร้ายสามวันเจอสองวันจาก

ถ้าเกิดราศีธนูในสองปีนี้นะเกิดไปอยากไปใจอ่อนไปอะไรกับใครนะ
ตัวเองจะต้องเจ็บช้ำช้ำระกำอกต้องเอาน้ำใบบุบกมากินตลอดไป
หลังจากหก ตุลาคม นอกจากราศีธนู ราราศีธนูกับราศีเมษนี้ เอออ่า
คุณจะต้องระวังตัวนะฮะมีราศีอะไรอีกที่จะต้องระวังตัว
ราศีมิถุนเพราะดาวพฤษฎีดวงนี้จะเป็นอริกับดวงชะตา
ที่มันคิดจะทำอะมันติดขัดไปหมด จะกู้แบงค์แบงค์ก็ไม่อนุมัติยากไหม
ดาวพฤษฎีก็คือสถาบันการเงินพฤษฎีก็คือบุญ
ดังนั้นคนเกิดราศีมิถุนเนี่ยก็จะเกิดอึดอัดติดขัดทำอะไรเนี่ย
มันเหนื่อยยากพอสมควร เพราะฉะนั้นเรื่องความรักเนี่ย
อย่าไป อย่าไปเปิดประเด็นอย่าไปอย่าใครมีแล้วก็ขอให้ประคับประคอง
ไม่มีก็อย่าไปเปิดให้เข้ามาจะมีแต่ปัญหา
เพราะฉะนั้นราศีมิถุนต้องระวังเรื่องความรักเหมือนกันหลังหกตุลา
ระวังเรื่องความรักระวังเรื่องหุ้นส่วนระวังเรื่องการเริ่มต้นทำอะไรมันติดขัดไปหมด
ให้ประคับประคองอยู่เท่าที่เดิมเศรษฐกิจแบบพอเพียง

ข้อที่หนึ่งให้เราเข้าใจว่าคนเราเนี่ยมันจะดีอยู่เพียงฝ่ายเดียวได้ยังไง
มันก็มีดีมีร้าย เราก็ไม่ต้องแก้หรอกเพียงแต่เข้าใจมันว่าเป็นอย่างนี้แหละ
ในขณะที่มันดำเนินไปจากนี้เนี่ยในระยะที่ผมได้บอกแล้วว่า
หนึ่งปีเนี่ยนะที่หกตุลาคมเป็นหนึ่งปีเนี่ย
คนที่ดวงมีเคราะห์ก็อย่าประมาท อย่าโลภ
ดึกดื่นอย่าไปไหนเมาแล้วอย่าขับรถ
อย่าคิดไปแบบหลงรักใครหรือให้ใครเข้ามาง่าย
ใช่ไหม จะซ่อมบ้านจะล้างแอร์ก็ต้องตรวจสอบคณะไหนมาจากที่ไหน
ช่างเป็นไงคือมันต้องระมัดระวังตนเข้าใจไหม
ดำรงตนส่วนการจะมูเนี่ย
วันที่หกตุลาคมทุกวัดคิดว่าน่าจะจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์นพเคราะห์อยู่แล้ว
คือเจริญพุทธมนต์เสริมดวงชะตาหาโอกาส ไปร่วมพิธีนั้นให้ได้
เพราะเมื่อดาวดวงนี้โคจรยกย้ายแล้วมีผล
มันก็มีพิธีในนางบวชแบบโบราณว่าโหรศาสตร์ภาคพิธีกรรมคือเจริญ
พิธีเจริญพระพุทธมนต์นพเคราะห์หรือเอาน้ำมนต์จากวัดที่เขาเจริญพุทธมนต์นพเคราะห์เนี่ย
ในพิธีดังกล่าวเนี่ยมาผสมน้ำอาบตัว
นี่คือมูเลยนะแบบโบราณ
บ้านเด็ก กำพร้าคน ชราคนขาดทั้งหมดอะพัก ใจละ
สุนัขแมวอะไรต่างนานาได้หมดเลย
ที่ดาวยกดาวย้ายมังกรจะมีเอฟเคยังไง
บอกว่ามังกรที่ผ่านมาดูแบบว่าลืมตาอ้าปากยากเหลือเกิน
คืออันที่จริงราศีมังกรเนี่ยถูกราหูเล็งชะตา
แต่บังเอิญคนที่ไม่รู้ทางโหรศาสตร์ลืมไปว่า
ราศีมังกรเจ้าเรือนราศีเนี่ยก็คือดาวเสา
เมื่อราหูมะเร็ง มังกรแปลว่าราหูมะเร็งเรือนของเสา
มันมีพระคาถาอยู่ว่าพีควนะโชคใหญ่ในชนะสา
พระราหูจรต้องพระเสาราสุริยาต้องครูเป็นคู่คงจะเกิดโชคใหญ่
ลาหูเนี่ยมาต้องกับพระเสาเนี่ยเข้าใจได้ แต่สุริยาต้องครูคืออะไร
สุริยาต้องครูคือพระราชดีต้องอาทิตย์เราไม่รู้โหรศาสตร์จะทำยังไงไม่ยาก
สุริยาก็คือพระอาทิตย์ก็คือความสว่างก็คือความดี
ครูก็คือบุญเพราะฉะนั้นไปทำบุญช่วงนี้ราศีมังกรทำบุญขึ้น
ทำบุญกับพระกับวัดกับโรงพยาบาลไปบริจาคช่วยต่างนานาเนี่ย
คนเกิดเหตุเพศภัยต่างบริจาคช่วยได้บุญหมดเพราะฉะนั้นคนเกิดราศีมังกร
ดวงจะพลิกฟื้นตั้งแต่สิบแปดกรกฎาคมตอนนี้เดินหน้าในเดือนลาภะแปลว่าอะไร
คนเกิดราศีมังกรตัวเองดวงไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่จะมีตัวช่วยที่ดี
ลูกน้องดีบริวารดีนะ ความรักล่ะ
ความรักเนี่ยถ้าเกิดคนเกิดราศีมังกรมีคู่
คู่ก็รักกันดีแต่คู่จะป่วยเจ็บ
ถ้าเกิดใครเป็นโสดก็จะมีเกณฑ์เจอคู่แต่จะได้คู่ลักษณะที่หื่นหน่อย
เราต่อกันด้วยราศีกุม
ดาวพฤษฎีที่ย้ายเนี่ยยกเข้าสู่เรือนการงานของคนเกิดราศีกุม
ก็แปลว่าราศีกุมที่ผ่านมาตลอดเวลา
ต้องดูนะราศีกุมมีเทพประจำตัวดาวประจำราศีคือราหู
ตอนนี้ราหูโคจรเป็นอาริแก่ดวงชะตาชาวราศีกุม

หมายถึงว่าคนที่มีดาวประจำตัวจรเป็นอริของตัวเองในปีพศนั้นเนี่ย
จะเป็นอย่างนี้อยู่ไปถึงปีหกสองเนี่ย
ทำอะไรก็ติดขัด ยาก โอ้โหนานเลยอะ
แต่มันมีตัวช่วยว่าหลังจากวันที่หกตุลาคม
ดาวพฤษฎีโคจรเข้าเรือนการงานแปลว่า
ถ้าทำงานในสิ่งที่ถูกต้องงานจะมีผู้ใหญ่ช่วยเหลือเกื้อกูล

ตั้งแต่วันที่สิบสี่เมษายนที่ผ่านมา
จนถึงวันที่ห้าตุลาคมเนี่ย
ราศีมีนดวงตกสุด
ด นะตนุมรณะถูกเกียรติถูกเข้าใจผิดตกงานป่วยเจ็บ
บางคนก็ไปต่างประเทศไปเลยไปไกลเลยนะ

แต่พอผ่านวันที่หกตุลาคมชีวิตพลิกฟื้นเลย

หวังก็จะสำเร็จมีโอกาสใหม่มีสิ่งใหม่ความรักก็แฮปปี้
งานก็มีมาทุกอย่างฉลุย

ราศีสิงศ์เนี่ยดูจากดวงชะตานะว่า
ดาวพฤษฎีที่ย้ายในวันที่หกตุลาคมจะย้ายไปเป็นสี่กับลัคนาราศีเกิด

ดาวพฤษฎีย้ายจากตุลเข้าพิจิกใช่ไหม
ราศีสิงศ์นับหนึ่งกันนับสองตุลนับสามพิจิกนับสี่

รับการอวยยศอวยตำแหน่งผู้ใหญ่จะหนุนให้ได้ประสบความสำเร็จโดยทั้งอาจจะมาออกให้
ต้องเด่นต้องนำเสนอต้องเปิดตัวมันไม่แตกต่างจากธนูนะสิงห์เนี่ย
แปลว่าสิงห์ในที่นี้ก็คือเจ้าป่าสิงโตไงมันก็ได้รับอิทธิพลพลังนี้
ให้ดวงชะตาดีขึ้น ต่อไปราศีกันเหรอฮะ กัน กัน ราศีกันเนี่ย มันน่าจะดวงดี
และดวงดีต่อเนื่องที่มีคำถามว่าอาจารย์ก็อาจารย์บอกดวงดีไม่เห็นดีเลยอะ ดี
ดีตามบุญตัวเองมดดำดีตามพื้นดวงเดิม
คนเกิดราศีกันที่ผ่านมามันต้องดีแล้วเพราะที่ผ่านมาหลายปีก่อนหน้านี้มันแย่
ในสองปีนี้ต้องดีเพราะฉะนั้นคนเกิดราศีกันไม่ดีต้องไปพิจารณาตัวเองแล้ว
บุญสร้างหรือเปล่าทำความดีหรือเปล่าเพราะไอ้ที่ดีมันดีจากบุญไง
เพราะตอนนี้ราศีกันมีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางได้ติดต่อมีสิ่งใหม่เกิดขึ้น
ได้เจอโอกาสใหม่สิ่งใหม่แต่ผลก็เป็นไปตามบุญของแต่ละคนไม่เท่ากัน

อืมนะฮะนั่นคือกันนะครับ ความลงความครับ

เวลานี้ใครเกิดราศีกันเนี่ยมีเกณฑ์จะ
เจอคนรักจากการเดินทาง
เดินทางพบปะออกงานเจอเลย

ดาวพฤษฎีโคจรในวันที่หกตุลาคม
เข้าสู่เรือนการเงินของชาวราศีตุล
ชีวิตก็ฟู่ฟ่ามั่งคั่ง

จากนี้ราศีตุลเป็นหนึ่งปีรวยมาก

แล้วถ้าเกิดว่าราศีเป็นกรกฎลัคนาเป็นตุลล่ะ
ราศีกรกฎลักษณะเป็นตุลอันนี้ยิ่งดีมากเลย
หนุ่มเหรอ จริงเหรอ หนุ่มเอง จริง
โอ้โหถ้าลักษณะตุลตอนนี้นะดาวพฤษฎีโคจรเข้าเรือนการเงินนะ
หลังหกตุลาคมเนี่ยไปหนึ่งปีเนี่ยนะ

เงินทองไหลมาเทมาเราไม่พูดกันหลักสิบล้านต้องเป็นร้อยล้าน
ต้องเป็นร้อยล้านเลยต้องมีโอกาสต้องบอกงี้เลยนะ
เพราะดวงดีที่สุดในรอบสิบสองปีเรื่องเงิน ฟันทง

ความรักเนี่ยนะคนเกิดราศีตุลใช่ไหม
ดาวประจำตัวเรือนการงานเนี่ยมันมีสภาวะงี้คู่เป็นคนที่
ถ้าราศีตุลเนี่ยนะมีคู่เนี่ยคู่จะขี้หึง แต่ถ้าเกิดยังเป็นโสด
ก็จะเป็น ชายและหญิง ที่เป็นคาสโนวีคาส
โนว่า เพราะรักอิสระ เหรอเพราะฉะนั้น
สรุปโดยรวมหกตุลาคมมีความสำคัญต่อดวงดาวพอ
มากเลยเพราะฉะนั้นขอเชิญชวนนะหกตุลาคมเนี่ยไปร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์นพเคราะห์รับส่งเทวดาพระราชดีกับผมที่วัดเจ้าอามนะ
คนหรือวัดใกล้บ้านก็จัดที่ไหนก็ไปตามสุขแต่ถ้าเกิดผมเนี่ยอยู่ที่วัดเจ้าอาม
อย่างที่ว่ากันไปดาวใหญ่ย้ายมีโอกาสก็ไปทำบุญทำทานกันนะครับเรียกได้ว่าเป็นการเสริมดวง
ส่วนท่านผู้ชมอยากจะมูเตรูมีที่มูเตรูที่ไหนเด็ดๆที่เขาบอกโอ้ยมูแล้วได้สมหวังจริงๆ
ครับผมเอาละครับเรื่องราวทั้งหมดที่เรานำเสนอในวันนี้เนี่ยนะครับคุณจะเชื่อก็ได้หรือจะไม่เชื่อก็ได้อยู่ที่ใจของคุณเองนะครับ
วันนี้เวลาหมดแล้วนะครับพบกับเราได้ใหม่นะครับมูตัวพ่อมูตัวแม่และมูขั้นเทพนะครับกับรายการมูไนท์ ไม่เชื่อ
อย่าลบหลู่ มูเตรูไม่เข้าใครออกใคร จะมูให้ทะลุถึงชั้นฟ้าหรือลึกล้ำถึงชั้นบาดาลต้อง มู ไน มู ไน ท์สวัสดีฮะ สวัสดีครับ